สำหรับกรณีที่ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ไปมีสัมพันธ์ชู้สาวกับนักเรียนชั้นแค่ม๒
มสองคืออายุสิบสี่ปีเรียกว่าผู้เยาว์ใช่ไหมคะ

เรียกแทนกันว่าที่รัก

ว่าไปเดินกอดคอกันคือดูไม่เหมาะสม
แล้วประเด็นสำคัญก็คือผู้อำนวยการคนนี้เนี่ย

มีพฤติกรรมชู้สาวกับเด็กนักเรียน ไม่ใช่คนแรก

อยากที่จะให้มีการสอบสวนแล้วก็ปลดออกนะคะ

อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เขาก็รวบรวมหลักฐานเพื่อร้องเรียน

เพิ่งย้ายมารับตำแหน่งได้สามเดือนเนี่ย

พูดคุยผ่านทางไลน์ใช้คำไม่เหมาะสม

มีภาพคู่กันดูใกล้ชิดสนิทสนม

นายพิกุลการงานประธานคณะกรรมการ

ที่ผู้อำนวยการคนนี้จะย้ายมารับตำแหน่ง
ทางคณะกรรมการเคยคัดค้านกับทางผู้บริหารสำนักงานเขต
พื้นที่ประถมศึกษานครราชศรีมาเขตหกไปแล้วนะ
เพราะว่าเขารู้มาค่ะว่า
ผู้อำนวยการคนนี้มีพฤติกรรมเป็นคนเจ้าชู้
แล้วก็มีนิสัยชอบคบหากับเด็กนักเรียนหญิงในเชิงชู้สาวด้วย
ก็เลยทำหนังสือคัดค้านตามมติของคณะกรรมการ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางสำนักงานเขตก็ยังอนุมัติ

จนกระทั่งมาเกิดเหตุชู้สาวขึ้นกับนักเรียนหญิงที่ว่าเนี่ยค่ะ คณะกรรมการศึกษาพื้นฐานของโรงเรียนเรานี่ว่าไม่ขอรับก็ทำเรื่องทำหนังสือไปถึงเขต นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเขตก็ยัง รับพิจารณาส่งมาให้อยู่นะครับ อันนี้แต่ทีนี้ก็ไม่คิดว่า
นะครับนึกว่าที่แล้วแล้วไปก็ถือว่าแล้วไป
ไม่ว่าจะมาพัฒนามาทำให้การศึกษาของเราดีขึ้น
สถานของเรามีชื่อเสียง

คณะกรรมการสถานศึกษาก็ได้รวบรวมหลักฐาน
ทั้งข้อความแชทที่คุยกันผ่านไลน์
พยานบุคคลเอาไปร้องเรียนกับทางสำนักงานเขต
ที่ประถมศึกษานครราชศรีมาเขตหกค่ะ
มีเพื่อนของเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองมาเล่าให้ฟังด้วยนะ
บอกว่าผู้อำนวยการคนนี้เนี่ยให้เงินครั้งละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ

และที่สำคัญเคยพาเข้าไปที่รีสอร์ทถึงสามครั้งด้วย
เชื่อว่าน่าจะล่อลวงเด็กไปทำอนาจารย์นะคะ
ตอนนี้สังคมเรามันก็น่าเป็นห่วงมากขึ้น
มีแต่ข่าวที่อ่านแล้วรู้สึกหดหู่เหมือนกันนะ
ถ้าเกิดส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ยแล้วจะไปเจอเหตุการณ์แบบนี้